ส่วนที่ญี่ปุ่นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยญี่ปุ่น
ต้องทำงานแข่งกับเวลาเร่งค้นหาผู้รอดชีวิต
จากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัย

ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าภัยพิบัติครั้งนี้
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง คน
บาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งพัน คน
และอีกกว่า หนึ่ง แสนคนต้องอพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ
ทำให้ปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครั้งนี้ของญี่ปุ่น
มีความท้าทายมากที่สุด
นับตั้งแต่เกิดซึนามิแล้วก็วิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
เมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยญี่ปุ่นที่กำลังปฏิบัติการค้นหาผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากบ้านที่พังถล่มลงมาในเมืองมาชิกิ จังหวัดคุมาโมโตะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เสียหายมากที่สุดจากแผ่นดินไหวรุนแรงสองครั้งซ้อนที่เกิดขึ้น
โดยครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากแผ่นดินไหวเป็นผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเมืองมาชิกิ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกังวลว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้นได้
หากเกิดแก๊สรั่วจากบ้านเรือนที่เสียหายและเกิดติดไฟลุกไหม้
ขณะเดียวกันฝนตกหนักเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้การกู้ภัยทำได้ลำบาก
เจ้าหน้าที่ยังกังวลว่าอาจทำให้เกิดดินถล่มเพิ่มขึ้น
เซจิวัย แปดสิบสอง ปีชาวเมืองมาชิกิเล่าว่า เขาอพยพออกจากบ้านหลังแผ่นดินไหวครั้งแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา

แต่แผ่นดินไหวครั้งที่สองเมื่อวันเสาร์ทำให้บ้านของเขาเสียหายเกือบทั้งหมด
จนถึงขณะนี้เกิด aftershock แล้วกว่า สี่ร้อย ครั้งที่จังหวัดคุมาโมโตะ
และหลายพื้นที่ทางตอนกลางของเกาะคิวชู
ทางการญี่ปุ่นแนะนำประชาชนเกือบ สองแสนห้าหมื่น คนให้อพยพออกจากบ้านในพื้นที่
เนื่องจากกังวลว่าอัฟเตอร์ช็อกที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันนี้
จะยิ่งซ้ำเติมให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้น
ส่วนผู้หญิงคนนี้คือชาวเมืองมาชิกิที่ต้องอบพยพออกจากบ้าน
มาอาศัยอยู่ที่หน้าศูนย์การแพทย์ของเมือง
ซึ่งกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว
บอกว่าตัวเองกลัวว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นอีกครั้ง
ขณะนี้มีผู้ประสบภัยกว่า หนึ่งแสนคน
ที่อบพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงต่าง
หลายคนบอกว่าพบปัญหาอาหารและน้ำดื่มที่ได้รับแจกมีปริมาณจำกัด
ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะได้ยืนยันว่า
รัฐบาลพยายามดีที่สุดในการส่งความช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัย
โดยเร่งมือเต็มที่ในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในศูนย์พักพิง
ซึ่งคาดว่าจะดีขึ้นในเร็ววันนี้
ล่าสุดมีความร่วมมือกันระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาในการกู้ภัย
โดยฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นได้ส่งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ
เข้าไปช่วยเหลือลำเลียงอาหารและอุปกรณ์ยังชีพ
จากฐานต่างของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น
ไปให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล
ซึ่งถูกตัดขาดจากถนนและโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหาย
อกจากความเสียหายต่อชีวิตแล้วแผ่นดินไหวที่จังหวัดคุมาโมโตะ
ยังกระทบต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วย
แม้ขณะนี้ยังไม่มีการประเมินตัวเลข
แต่ล่าสุดปราสาทคุมาโมโตอายุ สี่ร้อย ปี
ซึ่งได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก

หลังกำแพงยาว หนึ่งร้อย เมตรพังถล่มลงมา
เจ้าหน้าที่ระบุว่าการซ่อมแซมต้องใช้เวลานานหลายปี

บริษัทอุตสาหกรรมยานยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้า
สั่งปิดโรงงานประกอบรถยนต์ สาม แห่งบนเกาะคิวชู

เนื่องจากการส่งชิ้นส่วนประกอบทำได้ยาก
ทั้งนี้คิวชูมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสี่ของญี่ปุ่น
รองจากกรุงโตเกียวโอซาก้าและนาโกย่า
ผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนเกาะคิวชู
สร้างความกังวลว่าจะกระทบไปยังพื้นที่อื่นๆเป็นวงกว้างด้วย